เวลาไปบิณฑบาตบางทีเขาก็ว่าเรา

เราสั่งก๋วยเตี๋ยวเขาก็ไม่ทำให้
ทุกวันอดหลับอดนอนอยู่เคียงข้าง

ที่งานที่มันทำก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ยิ่งในยุคที่ตายเหมือนใบไม้ร่วงอะนะ
เผากันแบบโอ้โหวันหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่
เมนไม่เคยไม่เคยเย็นน่ะ
ก็เอาปัญหาตัวนี้มาขบคิด
ว่าเราจะทำต่อหรือเราจะเลิก

คือที่มาของเรื่องนี้ก็เพราะว่า
มีคนเนี่ยเอาเอาภาพที่หลวงพ่อเกาะลูกศิษย์

ก็เอาไป แชร์เอาไปสื่อสารกับคนอื่น
ก็ทำให้เกิด ตกใจกันขึ้นมา
ตกใจทั่วประเทศ ใช่ใช่ฮะ แต่

เมื่อปีสามเจ็ดนะรถชน

สมองเอ่ย ที่ขาเนี่ย
ที่มันเลื้อรังมาถึงทุกวันนี้ก็ที่ขา

เดินกระเพกกระเพกมาตลอด ยี่สิบ กว่าปี

มันเกิดอาการอ่อนล้าอ่อนแรงขึ้นมา

หลวงพ่อเวลาเดิน ห้าหก ชั่วโมงก็จะเริ่ม ล้าที่ขา
เวลาขามันอ่อนแรงเนี่ยมันบอกไม่ได้นะ

แต่จริงๆแล้ว ไม่ได้ป่วยรุนแรง
แต่เป็นภาวะปกติที่เวลาเดินมากๆแล้วก็จะอ่อนแรงที่ขา

เบาหวาน ความดันอะไรไหมคือ

แต่ว่าหมอก็ควบคุมเรื่องอาหาร
ให้ให้หลีกเลี่ยงพวก ของหวาน ของมัน
ขาหมูนี่ไม่ไม่ฉันเลยเลยนะ

ไม่ไม่ฉันนะ เพราะฉะนั้นบอกคนถวายไกลๆว่าขาหมู อ่าช่วย
ช่วยรักษาชีวิตหลวงพ่อหน่อย
เอาพวกน้ำพริกผักปลาอย่างเงี้ยนะเป็นที่ตั้ง

ไม่คิดเหมือนกันว่าจะสร้างจะทำอะไร

อยากแนะนำให้คนอยู่ในศีลใน

แล้วก็ไม่ได้ต้องการสร้างให้วัดเป็นแบบ วัดทางวัตถุอะนะวัตถุนิยม

ตอนนั้นประเทศไทยเราเพิ่งผ่านวิกฤต

ทางภาครัฐให้ความรู้แบบผิดพลาดไป

เวลาไปบิณฑบาตบางทีเขาก็ว่าเรา

เป็นพระท่านไปเยอะยุ่งเรื่องมาทำไม

มันก็ถูกส่วนหนึ่งอะนะจริงๆทำไมโรงพยาบาลไม่ดูแลล่ะ
โรงพยาบาลของรัฐต้องดูแลแต่ว่าโรงพยาบาลเนี่ยทั่วประเทศเรามีเตียงไม่ถึง สองแสน เตียง
เราลองนึกดูนะคนเจ็บไข้ได้ป่วยทุกวันนี้ต้องไปโรงพยาบาลตีสามตีสี่เอารองเท้าไปเข้าคิวรอ
แน่นเต็มโรงพยาบาลแต่เช้านี่คือประเทศไทย เช่นเดียวกันในยุคสมัยนั้นยังไม่มีโรงพยาบาลไหนที่พร้อมที่จะดูแลผู้ป่วยโรคเอดส์เป็นจำนวนมาก
ดังนั้นเนี่ยจึงทำให้เกิด ปรากฏการณ์วัดพระบาทน้ำพุขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลวงพ่อก็ตัดสินใจ เปิดวัดรับผู้ป่วย

เป็นเรื่องของกรรมของเราเองแล้วหลวงพ่อเวลาดูแลเวลาอยู่ใกล้เขาเราจะลืมทุกอย่าง
ใส่ใจอยู่อย่างเดียวทำยังไงถึงเขาจะทำให้เขาพ้นจากความทุกข์
ทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยความเชื่อความคิดของตัวเอง
ทั้งที่ตัวเองไม่ใช่หมอนะ โอ้โหไอ้นี่มันปวดนะ
อย่างสมมติว่ามีผู้ป่วยคนหนึ่งที่คอเนี่ย มันบวมขึ้นมา เท่าลูกมะนาวเงี้ย
เราก็รู้แล้วในนั้นมันต้องมีหนองแน่เลยหลวงพ่อก็ใช้เข็มใหญ่ๆเนี่ยเจาะเข้าไปเลย
แล้วก็ดูดเอาหนองออกมาโอ้โหหนองเป็นแก้วเลยอะ
เนี่ยทั้งทั้งที่เราเกิดมาไม่เคยทำ
ในหมู่บ้านมีร้านก๋วยเตี๋ยว หลวงพ่อก็พาผู้ป่วยให้เขาทานก๋วยเตี๋ยวก่อนจะเข้าไปในเมืองกัน
ก็ปรากฏว่าไปนั่งในร้านเนี่ยเขาไม่มองพวกเรา เขา
เราสั่งก๋วยเตี๋ยวเขาก็ไม่ทำให้สั่งแล้วสั่งอีกเขาก็ไม่ทำ
ด้วยอาการที่เขาคือเขาบอกให้เรารู้เลยว่าเราเขาไม่ทำ
เราก็ขึ้นรถเมล์พอจะขึ้นรถเมล์รถเมล์มันขับหนีเลยอะ
เพราะรู้ว่าพวกเราเป็นกลุ่มของคนเป็นเอดส์ทั้งนั้นเลยที่ไปกันเนี่ย
คนนี้ไม่ได้รังเกียจแต่พ่อผู้ป่วยนะกลายมาเป็นรังเกียจหลวงพ่อไปด้วย
อยู่ยังไงฮะอยู่กับการด่าอยู่กับคำติฉินนินทาทั้งตอนนั้นและรับหลังครับ
คือชาวบ้านคือปัญหาใหญ่
คือหลวงพ่อมีวิธีคิดที่อาจจะแปลกกว่าคนอื่นอยู่บ้าง
ตรงที่ว่า หลวงพ่อเนี่ยใช้ความอดทนเป็นหลัก
ธรรมะที่พระองค์ท่านสอนเราเนี่ย ขันติแล้วก็เมตตานะ ขันติกับเมตตา
อดทนอดกั้นแล้วก็มีเมตตาปรารถนาดีกับเขา

เราก็ไม่คาดคิดอีกเหมือนกันว่า
คนที่เข้ามาจะเยอะขนาดนี้

ไอ้ฟื้นก็มีฮะไอ้ที่ตายก็เยอะ
เคยมีตายสูงสุดวันเดียวถึงสิบแปดคน

เพราะเตาเผาศพในยุคปีสามแปด สามเก้าเนี่ย

ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทำให้ให้หลวงพ่อมีความรู้สึกว่าเออ

ปัจจุบันนี้ผู้ป่วยก็ ไม่ตายเหมือนแต่ก่อน
ที่คนไม่ตายก็เพราะว่าเราได้รับยาที่ดี
ยาต้านไวรัสควบคุมเชื้อได้ เกิน
สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคนที่มาวัดส่วนใหญ่ก็คือฟื้น
แต่เมื่อฟื้นขึ้นมาแล้วมันก็จะมีปัญหาตามมา
ถ้าแข็งแรงแล้วบางคนก็กลับบ้านไม่ได้
กลับไปก็ญาติพี่น้องก็รังเกียจ
บางครอบครัวก็อยู่ในฐานะยากจน
เขาไม่มีกำลังที่จะมาดูแลผู้ป่วย
ถ้าแข็งแรงแล้วกลับไปครอบครัวปัญหาก็จบ

ส่งเสริมอาชีพให้เขาทำให้เขามีรายได้
แต่ที่สำคัญก็คือว่า ไม่ควรอยู่เฉยๆเด็ดขาดเลย
ควรบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์
เพราะฉะนั้นเราจึงสร้างงานมากมาย
แล้วกลายเป็นงานที่ มากกว่า
แล้วก็หนักกว่าการดูแลผู้ป่วย
ทำอย่างไรเราทำให้ชีวิตของผู้ป่วยเหล่านี้

ผู้ป่วยที่แข็งแรงเนี่ยเขาสามารถที่จะปลูกผัก
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงหมู
เพราะผลผลิตเหล่านี้เนี่ยเราก็แบ่งส่วนหนึ่ง
ออกมา ช่วยเหลือสังคม
อันนี้ก็เป็นเป็นยกคุณภาพชีวิตขึ้นไปอีกระดับ

พอเราพูดถึงคนเป็นเอดส์ปุ๊บเนี่ย
เราก็มักจะมองเขาว่าเขาเป็นผู้ป่วย
เพราะฉะนั้นเขาก็ควรจะได้พักผ่อนหรือไม่ทำอะไร

หลวงพ่อว่าทำใจในยากที่สุด

อย่างเช่นความเหนื่อยล้าความท้อที่มันเกิดขึ้น
เพราะว่าเราทำทุกอย่างทุกวัน
เช็ดตัวทำแผลทายาคนตายกับมือวันทุกวันทุกวัน

แล้วเหนื่อยแล้วก็ คนทำงานก็ไม่มี น้อย
มีน้อยนะ ที่งานที่มันทำก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ยิ่งในยุคที่ตายเหมือนใบไม้ร่วงอะ
ช่วงนั้นก็มีภาวะของความความเหนื่อยล้า
แล้วก็เหมือนกับ ความท้อเข้าแทรกซ้อนนิดหน่อย
แต่มันก็เป็นโจทย์ที่จะทำให้เราต้องต้องพิสูจน์ตัวเอง
ก็เอาปัญหาตัวนี้มาขบคิด
ว่าเราจะทำต่อหรือเราจะเลิก

ถ้าเราจะเลิก ก็ได้จะทำต่อก็ได้

แต่ก่อนที่จะเลิกเนี่ย
ก็ถามถามว่าถ้าเป็นพุทธเจ้าท่านจะเลิกไหม
มันก็ได้คำตอบขึ้นมาทันทีเลย

คือบทเรียนแบบฝึกหัดและบททดสอบชีวิตของเรา
ที่จะทำให้เรามีบารมีในแต่ละเรื่องเนี่ยนะมากขึ้นหรือเต็มก็แล้วแต่
ซึ่งมันเป็นพระปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เรา พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด
อันนี้อันนี้คือทำให้เราได้มองเห็นธรรมะตอนนั้นเลย
เพราะต่อจากนั้นมาหลวงพ่อก็ทำงานอย่างมีความสุขด้วยการรู้
ทำทุกอย่างก็เพื่อที่จะ เป็นการบำเพ็ญบารมี

เหมือนอย่างคนจะตายกับมือเราเนี่ย
คนทั่วไปเนี่ย ใครบ้างที่จะทำให้คนตายสงบได้
แล้วขณะที่คนตายต่อหน้าต่อตาเราเราไม่เศร้าอะ
แต่เรากลับยิ้มให้เขาให้กำลังใจเขา
มันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายนะและไม่ใช่เรื่องที่คนทั่วไปจะทำได้
เวลาใครจะตายแล้วเราอยู่ใกล้ๆ
เราไปร้องห่มร้องไห้เศร้าโศกเสียใจอะไรอาวรณ์

หลวงพ่อจึงคิดได้ไงเออเนาะ
ใครจะตายเนี่ย เขาต้องการอะไรเขาต้องการกำลังใจ
ใช่ไหมต้องการเพื่อนที่อยู่เคียงข้าง
นั่นแหละต้องการความมีสติที่สมบูรณ์พร้อม
ที่จะทำให้เขาไปสู่สุคติ
นี่แหละ ต้องการบุญกุศล
ที่จะไปเป็นพระปัจจัยเกื้อกูล

อันนี้คือสิ่งที่ถูกที่เราควรทำ
นั่นแหละคือสิ่งที่หลวงพ่อคิดว่าเออ
เราจะต้องทำแบบนี้ไม่ใช่ร้องห่มร้องไห้
เคยคิดไหมครับว่าวันที่ที่เราไม่อยู่ใครจะทำต่อ
ทำมากมายขนาดนี้เป็นจุด ศูนย์รวม มากมาย ขนาดนีเคยคิดเคย คิดอะ

ว่าชีวิตเราเกิดมาแล้วเนี่ย เรา

ว่าใครจะมาทำอะไรต่อจากเรา

เราไม่ต้องไปกังวลว่าใครจะมาใครจะไป

ถ้าดีที่สุดแล้วไม่ต้องไปกังวลอะไร
สวัสดีครับ